ที่สำคัญ จริงๆแล้ววันนี้มีงานคอนเสิร์ตที่ตรง
พิธีด้วยครับ จะรับทราบครับ ขอบคุณมากมากเลยค่ะ พี่ครับ ตั้งโรงครัวแล้ว
ก็พระราชทานเพลิงศพแล้วก็ อัญเชิญพระกระแส ความสนใจเข้ามา ยกแต่เสีย
จะไปถ่ายรูปด้วยเพราะพี่สาวหนูเป็น อี อาร์ ที อยู่ศูนย์
จังหวัดเย็นต้นเทียมอ่ะ
อันที่สุดท้ายอีกไปเท่านั้นของอร่อยตลอดของอร่อยตลอด
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ